ระยองครับ ประตูอะ มันเปิดเอง ปิดอย่าง เฮ้ยน่ากลัว
เดี๋ยว ปิดเอง ตามคำสั่งของพระได้ครับ อุ้ย
มา เออมาหลายคนเลยนะ

มาปิดให้ด้วย
คือถ้าเกิดว่าเป็นคน อื่น เล่าอาจจะน่ากลัวกว่านี้ ใครเข้า มา เออเหรอ
ไอ้ดอมมันพี่พาจะดึงลงให้น่ากลัว คุณผู้ชมครับคนใช้ ติ๊กต็อก นะฮะ
โพสต์ข้อความลองคิดดูถ้ามีลมเข้ามาประตูต้องดันออกไปจนสุดใช่ไหม
แต่นี่คือประตูเนี่ยมันเปิดพอดีกับตัวคนที่เดินเข้า
อ๋อ เหมือนมีคนเดินเข้าไง เหมือนมีคนเดินเข้า
ลมมันอาจจะไม่แรงหรือเปล่ามันก็เลยดันไม่สุดหรือเปล่า
แฮสแท็กอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
ได้ไหมครับเสียงถ้าได้ซื้อนะครับรับลงเสียงฮะ
เอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดระยองนะครับ
สร้างความแปลกใจและก็สงสัยให้แก่ผู้ที่เห็นคลิปนี้ฮะ
ว่าทำไมประตูถึงปิดเองได้ตามคำสั่งทั้งที่ไม่เห็นมีใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันเป็นกลไกอะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องลับลี้และลี้ลับกันแน่
ล่าสุดเมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐไปเลยครับวัดบ้านแรงฮะ
ตะบนบ้านแรงอำเภอเมืองระยองครับเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
อายุกว่าสองร้อยแปดสิบปี ปัจจุบันมีอุโบสถเก่าแก่ล้อมรอบด้วยน้ำ ก่อสร้างค่ะ เออ
ตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยห้า นู่นน่ะ ปัจจุบันเป็นโบราณสถานจันทร์สุวรรณโพธิธารามวัดแรง โอ้
บรรยากาศเงียบสงบร่มเย็นมีพระจำวัดอยู่ทั้งหมดเก้ารูป
แล้วไปแล้วสรุปคือเจอผีไหม เออ นะนี่ต้องให้พระเล่า
คนเล่าน่ากลัวนะครับพระชาญชัยพระลูกวัดเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าวันนั้นเนี่ย
สิบแปดพฤศจิกายนบ่ายโมงนะ
หลังจากฉันเพลเสร็จพระทุกรูปก็จะจำวัดช่วงบ่ายใช่ไหม
ฝนก็ตกฝนตกหนักท่านนั่งอยู่หน้ากุฏิเลขที่สิบห้านี่นี่นี่
กับพระอีกรูปหนึ่งตอนนั้นประตูกุฏิปิดอยู่จู่นะครับ
มันก็เปิดแล้วก็ปิดไปแล้วสองรอบ
ก็ยังพูดคุยกันระหว่างพระสงสัยผีจะหลอกนะนะ
ก่อนนั้นจากนั้นเปิดปิดรอบที่สามอีกครับ
ก็คราวนี้หยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปแล้ว
แล้วโพสต์ลงโซเชียลไม่คิดว่าญาติโยมจะสนใจมากขนาดนี้

ใครเข้ามา
มีพระอีกองค์หนึ่งอยู่ด้วยกันนั่งเล่นอยู่ด้วยกัน

แล้วมีลมไหมครับ ลม
มีปกติแต่ว่ามันเป็นฝนตกหนักเฉย
แต่มันไม่ได้มีลมแรงถึงขนาดแบบพัดตึ้งเอาไว้แบบนั้น
แรกถ่ายก็คุยเล่นกันชอบเล่นกันอยู่แล้วด้วย
ชอบเล่นแบบเออผีหลอกผีหลอกอะไรอย่างนี้

ก็น่าจะเป็นลมอะไร

บอกให้ปิดให้ด้วยนะเข้ามากี่คนก็ปิดให้ด้วย
มันก็เลยปิดให้มันก็บังเอิญไง

พระครูวิเวกธรรมพิรามหรือว่าพระอาจารย์แขก

มองว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นความบังเอิญมากกว่า
เพราะตอนนั้นมีฝนตกลงมาใช่ไหม
อาจจะมีลมพัดบานประตูให้เปิดให้ปิดเองพอดี
ท่านมองแบบวิทยาศาสตร์ครับ